เป็นคลิปที่คนขับแท็กซี่ถ่ายเอาไว้
คือเขาดันไปจอดรถรอรับผู้โดยสาร
อยู่ตรงเส้นขอบทางที่เป็นขาวแดง
ทีนี้มีการโต้เถียงกันระหว่างโชเฟอร์แท็กซี่กับอะไรนะตำรวจ
และตำรวจแจกกล้วย

คุณผู้ชมฮะดูตอนที่โชเฟอร์แท็กซี่เนี่ยเขาถ่ายคลิปเอาไว้หน่อยนะฮะ
โอ้โหนี่แหละครับคุณผู้ชมฮะเขาบอกกับตำรวจเนี่ย
ด่าเลยแจกกล้วยให้นะฮะแล้วก็มีถุยน้ำลายถมด้วยนะฮะ
นี่ครับคนขับแท็กซี่และเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ย
ปะทะกันมีปากเสียงกันนะครับ
หลังจากที่คนขับแท็กซี่คันนี้ไปจอดตรงที่ห้ามจอดที่เป็นขาวแดง
บริเวณฝั่งตรงข้ามห้างสรรพสินค้าชื่อดังย่านงามวงวาน
ถูกตำรวจขี่รถจักรยานโยนมาสองนายพุ่งตรงเข้ามาแล้วก็เขียนใบสั่ง
ซึ่งเหตุการณ์ดังกล่าวได้ถูกเผยแพร่ผ่านเพจอย่าหาธรรม
นำไปสู่การวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างกว้างขวางเลยนะ
ถึงการใช้คำพูดของเจ้าหน้าที่ตำรวจที่มีการสะบดคำหยาบออกมา
มีการถุยน้ำลายถมพื้นอะไรแบบนี้นะครับ
บางคนแสดงความคิดเห็นบอกว่าโชเฟอร์จริงโชเฟอร์แท็กซี่ก็ผิดนะ ค่ะ
เถียงตำรวจเขาทำไมในเมื่อคุณไปจอดขาวแดง
แต่บางคนก็บอกโอเคเรื่องผิดก็ว่ากันไป
แต่เรื่องที่ตำรวจมีท่าทีมีปฏิกิริยา
แล้วก็ใช้คำพูดแบบนี้กับประชาชนมันก็ไม่ถูกต้องนะครับ
ล่าสุดคนขับแท็กซี่ในคลิปก็คือนายกฤษดาผ่องแพ่ว
เข้าแจ้งความที่สพรัฐนาธิเบส
เพื่อขอให้ดำเนินคดีกับเจ้าหน้าที่ตำรวจในคลิปยศสิบตำรวจเอก
ซึ่งเป็นผู้บังคับหมู่งานจราจรสพรัฐนาธิเบส
ในข้อหาอะไรรู้ไหมคุณดูหมินซึ่งหน้า

คุณกฤษดาเล่าให้ฟังบอกเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ครับ
ตัวเขาเองไปจอดรอรับผู้โดยสารบริมถนนในพื้นที่ขาวแดง

เพราะว่ามีคันหน้าจอดกันอยู่เป็นแถวเลยนะฮะ
ระหว่างนั้นเองได้มีเจ้าหน้าที่ตำรวจสพรัฐนาธิเบศนะฮะ
นายเข้ามาเขียนใบสั่งเพราะว่าถือว่าจอดรถขวางการจราจร
แต่ระหว่างที่ตำรวจคนหนึ่งกำลังเขียนใบสั่ง
เมื่อกี้เห็นใช่ไหมตำรวจนายหนึ่ง
นั่งอยู่บนมอเตอร์ไซค์เขียนใบสั่งด้วยความสงบเรียบร้อย
และตัวของนายกฤษดาเนี่ยเขาก็โต้เถียงกับตำรวจจราจร
อีกนายหนึ่งที่ยืนอยู่ตรงนี้แล้วก็โตเถียงกันอยู่ยี่สิบนาที

ก็ยังทำท่าถุยน้ำลายด้วยถุยน้ำลายด้วยนะฮะ

ก็เลยเข้าแจ้งความเพื่อให้ดำเนินคดี
ซึ่งหลังจากนี้ถ้าตำรวจในคลิปจะมาขอโทษ
ผมก็คงไม่ยอมและจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุดนะครับ
มันมีจอดหลายคันนะนะก็มันก็ แล้วเขาก็เข้ามาแล้วก็มาเขียนใบสั่งอ่ามันจะมีมันจะมี ตำรวจสองนายใช่ไหมครับ นายหนึ่งก็จะมาเขียนใบสั่งให้ผมมาแหละ ผมก็โอเคเขียนก็เขียนทีนี้ระหว่างเขียนผมก็ขอขอพนักไอ ขอเจ้าหน้าที่คนนั้นว่าเออพี่เดี๋ยวขอตักเตือนก่อนได้ไหมเดี๋ยวรอบหน้าผมจะไม่
ทำอะไรประมาณนี้นะฮะ ตอนระหว่างระหว่างขอเนี่ยผมก็ถือโทรศัพท์มือถือด้วย
ก็นี่เปิดไปเปิดไปด้วย

ทางด้านภูมิกับการสพรัฐนาธิเบส

เขาบังคับใช้กฎหมายกับรถแท็กซี่
ซึ่งก็มักจะจอดผิดกฎหมายบริเวณดังกล่าวเนี่ย

อาจจะใช้คำพูดที่รุนแรงไปบ้าง

ใช้วาจาไม่สุภาพเท่าไหร่นักนะครับ
อันนี้ก็ยอมรับนะฮะ
อาจจะมีช่วงหลังเนี่ยที่ทางเจ้าที่ตำรวจเนี่ย
ใช้วาจาที่ไม่ค่อยสุภาพเท่าไหร่
ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยผมรับทราบแล้วนะครับแล้วก็
ได้สั่งการนะครับให้ทางเจ้าที่ตำรวจ
ซึ่งปรากฏภาพในคลิปรวมถึงผู้บัญชา
ได้ รายงานชี้แจงขึ้นมานะครับ

เป็นไปดังคลิปหรือไม่อย่างไรนะครับ

ประชาชนทั้งตำรวจเองลูกน้องของผมเองด้วยนะครับ

ในส่วนของทั้งคดีอาญา
เพราะว่านายกฤษดาโชเฟอร์แท็กซี่เขาฟ้องในข้อหาดูหมินซึ่งหน้าแล้วนะครับ
แล้วก็ในส่วนของทางวินัยตำรวจ

ขอในการตรวจสอบข้อที่จริงก่อน

แล้วก็จะแจ้งผลให้ผู้ร้องได้รับทราบด้วยนะฮะ